ตอนที่น้องเขาโดนตำรวจจับเนี่ยถ้าน้องเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
ถ้าจะสอบถามกับทางมหาดไทยผมว่าก็น่าดำเนินการได้นะ
หรือไปที่ต้นแหล่งก็คือไปที่ธนาคาร
ขอดูทั้งกล้องวงจรปิดเขาหรือขอดู ลายมือเทียบ
มันมีโอกาสที่จะได้ทางเราให้บริการได้ทุกอย่าง
ที่จะให้การสนับสนุนทุกหน่วยที่ที่จะไม่ให้เกิดการ ต้องไป โดนคดี

แล้วเขาสามารถที่จะ ตรวจสอบ บัตรประจำตัวประชาชนได้หมด

ต้องอยู่ที่เขาตรวจเขามีเครื่องทุกสาขาไหม

ซึ่งตอนที่ทำเนี่ยก็มีการเขียนในเอกสารทางราชการ
แจ้งอยู่แล้วว่าบัตรเก่าสิ้นสภาพทันทีนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเท่าที่เช็คเนี่ย
ธนาคารที่มีการให้ข้อมูลว่าบัญชีธนาคารมีการเปิดเมื่อไหร่เนี่ย

ที่หนึ่งในเก้า หนึ่งในเก้าบัญชีค่ะเปิดยี่สิบเอ็ดตุลา
เพราะฉะนั้นบัตรประชาชนที่เขาเปิดไม่ใช่ของเราแน่นอน
ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่มีคำว่าเอกสารว่านิชาแจ้งบัตรประชาชนหายสี่สน.
หรือว่าทำเรื่องขอดูคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดไม่มีแม้แต่หนึ่งในบรรทัศน์เดียวเลย
นี่เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าอ๋อนี่ไงที่ทำให้น้องหนูต้องเข้าไปนอนในคุก

เมื่อวานนี้เราเล่นข่าวนี้กัน หลายรอบนะคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ไม่ใช่ของใหม่นะคะไม่ใช่ครั้งแรก
ไม่ใช่ลักษณะเรื่องราวแบบนี้ครั้งแรก

มันเกิดขึ้นจนกระทั่งเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องเข้าไปในคุกอะค่ะ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำถามว่ามันไปได้ถึงตรงนั้นเลยหรือ
เพราะในระหว่างทางก่อนจะเข้าเรือนจำก่อนเข้าห้องขังเนี่ย
เขามีการแจ้งความเอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของตัวเอง
เขามีหลักฐานเอกสารทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วถูกแอบอ้างอย่างไรบ้างเลยเป็นที่มาของคำถามใหญ่ค่ะ
ว่าอ้าวแล้วทำไมสุดท้ายถ้าหลักฐานมากขนาดนี้ยืนยันได้ขนาดนี้
ถึงไปห้องขังถึงเข้าไปเรือนจำ
เราจะไม่พูดถึงว่าเขาเป็นเด็กดีเด็กเรียนเก่งทำงานดี
เป็นลูกที่น่ารักของพ่อแม่เราจะไม่พูดประเด็นนั้นเลยนะคะ
อันนั้นเดี๋ยวจะหาว่าเอามาปะปนอันนั้นส่วนตัว
แต่อันนี้คือเรื่องจริงที่เธอเจออยู่
เมื่อวานนี้ยังไม่ได้คุยสองประเด็นใหญ่
ประเด็นใหญ่ก็คือว่าแต่ละธนาคาร
มีการบริหารปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร
ให้คำตอบกับลูกค้าคือนิชาหรือว่าชื่อเล่นของเธอคืออาตอมเนี่ย
อย่างไรอันนั้นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือ
เจ้าพนักงานในที่นี้คือตำรวจเนี่ยนะคะ
คือบริหารคดีนี้อย่างไร
ทำไมถึงทำให้เด็กคนนี้เข้าไปในคุกได้
ทั้งที่เธอยืนยันว่าเธอมีหลักฐานทุกอย่าง
และหลักฐานที่ยืนยันนั้นเป็นหลักฐานที่
ก็เกิดขึ้นจากหน่วยงานราชการเช่นเดียวกัน
จากสนจากสพนะคะ
หน่วยงานที่เธอไปทำบัตรประชาชนใหม่
ถ้าเล่าย้อนกลับไปแค่นิดเดียวค่ะ
ก็คือว่าบัตรประชาชนเธอหาย
คนร้ายเอาบัตรประชาชนที่หายของเธอ
ไปเปิดบัญชีเป็นชื่อเธอ

แล้วพอหลอกได้ก็หลอกให้โอนเงินเข้ามา

ทุกคนก็เลยถามว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเป็นเรา

วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเรานะคะ

แล้วทั้งสองท่านนี้เองก็ยังต้องเดินทาง
ไปหลายที่เพื่อร้องหาความเป็นธรรมกับตัวของตัวเองอยู่นะคะ
สองท่านท่านแรกคืออาตอมคือชื่อเล่นนะคะ
ชื่อจริงก็คือนิชาเกียรติธนภัยบูล

คุณปุญญาดากกมาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

สไตล์ที่จะต้องแบบเก็บรวบรวมข้อมูลหรือเปล่าไม่รู้นะ

ตอบได้เป๊ะคือคุยกันก่อนรายการเนี่ยนะคะ

คือจะแบ่งกลุ่มคำถามยังไงเนี่ย
คือบอกมีข้อมูลมีหลักฐานเล่าให้ฟังได้ทั้งหมด

ทำไมถึงเข้าคุกถ้ามีของขนาดนี้ในมือเนี่ยนะคะ ค่ะ

แต่ก็แน่นอนเสียใจด้วยที่
ต้องผ่านประสบการณ์ที่มันก็ย่ำแย่

ปรึกษาพี่ปรึกษาคนในครอบครัว
เราจะฟ้องร้องหรือเรียกร้องเอาผิดอะไรไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะพิจารณาแล้วก็จะปรึกษากับคนผู้ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
เพื่อให้ข้อมูลได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
แล้วก็เอาไปว่าจะควรจะทำยังไงต่อไปกับ
ถ้าเราต้องการการรับผิดชอบจากทางธนาคารค่ะ
ส่วนอีกแบบหนึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณสองคนคิดไว้หรือเปล่า
แต่ว่าคำถามก็คือว่า ตำรวจอะ
คุณ โดยเฉพาะพี่สาวจากการให้สัมภาษณ์
แลดูมีความข้องใจในการทำสำนวน
ในการรับฟังข้อมูลและหลักฐานของฝั่งนิชา
ว่าทำไมน้องถึงกับเข้าคุก ยังไงคะ ค่ะ
กับตำรวจนี่เราคิดยังไงไว้เตรียมยังไงไว้

หนูหนูไม่ได้มีความรู้เรื่องของกฎหมายที่มากพอ
เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะทำอะไรเราต้องปรึกษากับทางผู้ที่มีความรู้
ว่าเราสามารถที่จะร้องเรียนความเป็นธรรมของเราตรงนี้ได้ไหม
เพราะว่าประสบการณ์นอนคุกนอนเรือนจำ
มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ดีสำหรับคนบริสุทธิ์ อ่า

แม่หนูที่เป็นป้าเลี้ยงนิชามา

คือกังวลตลอดเวลาแล้วก็ทานอะไรไม่ได้

การเสียเงินเสียทองการเสียงานเสียการเสียสุขภาพจิต
วันศุกร์ที่ต้องไปหาน้องหนูยังทำงานอยู่เลย

หนูยังโชคดีที่มีเพื่อนสาว อีกคนนึงไปเป็นเพื่อนอืม
ถ้าเกิดวันนั้นหนูต้องขับรถไว้คนเดียว

ถ้าเกิดว่าวันนั้นด้วยความเหนื่อย
ด้วยความเพราะเราทำงานมาทั้งวัน
หนูเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไง

ความผิดพลาดนี้มันมีต้นทุนทางชีวิตของแต่ละคนที่ เกี่ยวข้อง ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่

ทั้งสองคนมีข้อมูลบานเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วหลักฐานเนี่ยอีก
หนึ่งที่เขาเตรียมเอาไว้แล้วจริงเขาใช้อยู่แล้วนะคะ

เขาใช้ในการสู้คดีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรก
นิชาหนูเขาเรียกอะไรมันยังหลอนอยู่ไหม
อารมณ์ความรู้สึกที่มันต้องเข้าไปในห้องขังเรือนจำอะ
หรือยังไงหรือพอทำใจได้แล้ว
หนูหนูก็คือเหมือน
เราก็ต้องพยายามตั้งสติกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น

คือจะร้องไห้ฟูมฟายทำอะไรไปมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม

ร้องเพราะว่าเห็นแม่กับพี่ร้อง
เขาเขาก็เสียใจที่เราต้องเข้าไป เราก็กดดันที่เราต้องแบบ

เพราะว่าร้องไปก็ไม่เกิดอะไรดีขึ้น

แล้วคนข้างในก็ค่อนข้างให้ความช่วยเหลือ
เพราะเขาก็เห็นข่าวจากสื่อต่างที่ช่วยกัน
ค่ะมันตรงนี้มีประโยชน์มากที่ทำให้ผู้คุมหรือคนข้างในเขาเข้าใจว่าอ้าว
เราเป็นแพ้นี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรามาถึงเรื่องของธนาคารเมื่อวานเราคุยกันเนี่ยนะคะ
เรายังไม่ได้แบ่งแยกในรายละเอียดแต่ว่าจริงมันก็น่าตกใจตั้งแต่
เกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นกับเจ็ดธนาคาร

ทุกธนาคารแล้วคือ เก้า สาขา มี สอง ธนาคารที่มีสาขาละ สอง แห่งที่เกิด เรื่องอ่า ค่ะ
ทีนี้แล้วก็ถ้าสมมุติแบ่งเป็นกลุ่มอีกมีทั้งธนาคารเอกชน และธนาคารรัฐ
ก็น่าตกใจเข้าไปอีกจากคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีมหาดไทย
ถึงเรื่องการเชื่อมสัญญาในการยืนยันตัวบุคคล
ว่าโอ้ก็เป็นอย่างนี้เนอะแล้วใครจะโดนเป็นรายต่อไป

ทีนี้มาเรื่องธนาคารค่ะนิชาเนี่ยจำเรื่องราวได้เกือบหมดทุกอย่างเลย
ในการไปติดต่อแต่ละธนาคาร คลิปภาพข่าวที่ออกมา
หรือคลิปที่คุณตั๊กกับนิชารวบรวมกันเนี่ย
มีคลิปที่เป็นหลักฐานของธนาคารกี่ธนาคาร
ว่ามันเป็นคนอื่นที่เอาบัตรประชาชนของนิชาไปสมัคร

ดิฉันเห็นรายชื่อแล้วนะคะธนาคารแห่งหนึ่งเป็นของรัฐ
อีกแห่งหนึ่งเนี่ยเป็นของเอกชนนะคะ
เขาให้มาแต่โดยดีไหมเอาที่ให้คลิปก่อน
ที่ให้มาเนี่ยให้มาแต่โดยดีไหม

ค่ะ ก็เข้าไปติดต่อแล้วก็ก็ ก็ พอเขาทราบเรื่อง อ่า ก็ หมายสาร
เขาก็ค่อนข้างเอ่อให้ความช่วยเหลือ
ทีนี้ที่ให้คลิปมาสมมุติเอาเฉพาะธนาคารที่ให้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
สองแห่งที่ให้มาเนี่ยเขามีคำอธิบายประกอบคลิป
ของธนาคารเขาเองว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เขาก็จะเล่าเหตุการณ์ในวันนั้น
เราก็จะกรอคลิปให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นว่า
คนร้ายเข้ามายังไงมีท่าทีอย่างไร
เขาก็จะเล่าว่าทำไมเขาถึงเชื่อ

อย่างที่คุณเห็นเขาแบบนิ่ง ๆ แล้วก็ดูเอ่อมั่นใจ

ก็ก็ทำตัวไม่ให้มีพิรุธอย่างอย่างแห่งแรกอย่างเงี้ย

ก็จะทำให้ดูน่าเชื่อถือเข้าไปอีก
แล้วก็ตัวเขาเองเขารู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหน
ฉะนั้นเขาก็จะก้มหน้าแล้วก็เล่นมือถือ
คุยคุยไปคุยมาก็ก็ก้มหน้าเล่นมือถือ

ส่วนอีกคนนึงก็ที่ที่พบก็คือใส่ใส่แม็กซ์ใช่ไหมคะ

เวลาธนาคารชวนทำอะไรก็สมัครให้แต่โดยดี

คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยนะคะ
มันจะมีสองลักษณะของคลิปวิดีโอ
คลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นธนาคารที่เราเจอคนร้ายเนี่ย

ใส่ หน้ากากอนามัย
กับอีกภาพหนึ่งก็อีกธนาคารหนึ่งที่เขาให้คลิปมา
ก็จะเห็นว่าไม่ได้ปิดหน้า พาเด็กไปใช่ไหมคะ
ซึ่งการที่คุณได้สองแบบมาเนี่ยมันบอกได้ชัดเลยนะว่า
ไม่ว่าจะไปแบบไหนมันเกิดความผิดพลาดขึ้นได้
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้เอกใจเลย
เอาอย่างนี้ก่อนธนาคารที่เนี่ยใส่แมสไป ค่ะ
เอาที่นิชาคุยกับเขาเลยค่ะเล่ามาเลยพี่ไม่ถามแล้ว
ที่คุยกับเขาเนี่ยเราสงสัยอะไรแล้วเขาพูดกับเราว่ายังไง
เพราะว่าการใส่แมสแล้วมีบัตรของคุณ
แล้วไม่ได้ขอให้เปิดดูแล้วให้สมัครไปเนี่ยนะคะ

ค่ะก็คำถามที่ที่สงสัยที่สุดที่ทุกคนก็สงสัยเหมือนกันก็คือ
ทำไมคนใส่แมสหนูก็ถามเขาว่าเขาได้ให้คนร้ายเปิดหน้าไหม
ตอนที่ทำเขาก็บอกว่าไม่ได้ให้เปิด
หนูก็ถามอ้าวทำไมพี่ไม่ให้เขาเปิดคะพี่ก็
เขาก็ตอบมาว่าอ้าวแล้วพี่จะไปรู้ได้ไงใครตัวจริงตัวปลอม
เหมือนเขาอ้างว่ารูปในบัตรประชาชนเนี่ยมันก็เป็นรูปเล็ก
แล้วเขามาดูหน้ากับตัวจริงเทียบกันเขาดูไม่ออกหรอก

แล้วเราจะถ่ายรูปในติดบัตรประชาชนไปทำไมคะ
เอ้าไม่เป็นไรเขาบอกเราแบบนี้แล้วไงต่อ

ก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมก็นั่งลองนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ
ก็ได้ทราบว่าคนร้ายมาเปิดบัญชีระดับ
มี blue มีแพลตินัมอะไรอะหนูไม่รู้ชื่อนะคะ
แล้วก็เขาก็เลือกระดับที่มันค่อนข้างสูง
ราคาแพงมีติดพ่วงประกัน
คนร้ายอ้างว่าตัวเองเป็นแม่ค้าขายของตลาดนัด
ก็สมัครหมดก็ทำหมดแต่ก็ยอมได้ง่ายๆแต่โดยดี
พนักงานก็ให้ทำกันไม่ได้
ที่นิชาพยายามจะอธิบายคือกำลังจะบอกว่า
ประเภทของบัญชีและการพ่วงบริการอื่น
หรือสินค้าตัวอื่นเข้าไปที่มันตอบกับพนักงาน

ต้องการจะขายในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะมันเลยทำให้ความสงสัยมันก็หายไปเนื่องจากมิตรจิตมิตรใจเนาะละมุนละม่อมอ่อนโยนต่อกันใช่ไหม ค่ะ
อันนี้พยายามที่พยายามจะบอกใช่ไหม
มาอีกธนาคารหนึ่งค่ะที่ได้คลิปมาอีกแบบนึง
ไปกับเด็กมันทำให้ดูน่าเชื่อถือเหรอ คิดว่า
ก็คือคือเอ่อเขาก็บอกว่าเด็กเนี่ยร่าเริงเล่นวิ่งเล่นทั่วไป
แล้วคือมันทำให้อาจจะทำให้รู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าจะมีพิษมีภัย
มีลูกแล้วพาลูกมาด้วยเด็กประมาณห้าขวบค่ะกำลังซนๆเลย
แล้วหนูถามอะไรธนาคารนั้นอีกคะ
ที่คุยคือเขาก็บอกว่าเออเนี่ยหนูเข้ามาเนี่ยหนูดูหนูตัวหนูเนี่ยดูเป็นตัวปลอมมากกว่าเด็กคนคนนั้นที่มาอีกนะ
บอกหนูอย่างนี้หนูก็อ้าว เขาก็บอกว่าเนี่ยรูปในบัตรใบเก่าอย่างนี้เออหนูไม่เห็นจะเหมือนเลย
ว่าธนาคารที่เห็นว่าผู้หญิงไปกับเด็กเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูรูปความหมายของเขาคือเขาดูรูปถูกไหม

ทีนี้ได้ถามธนาคารสองแห่งเจ้าของคลิปไหมคะ
ว่ามันมีระบบการเช็คไหม
ว่าบัตรที่เอามามันหมดอายุไปแล้ว

เขาก็บอกว่าเสียบแล้วมันไม่ขึ้นอะไร
ไม่ได้ขึ้นตัวแดงว่าบัตรนี้สูญหาย
หรือถูกยกเลิกแล้วนะไม่มี

ใช่ค่ะก็คือเขาเขาบอกว่าเขาก็เสียบบัตรดูว่า
ชิปมันใช้งานได้แสดงว่าเป็นบัตรจริง
ไม่ได้ปลอมมาอะแล้วแล้วขึ้นรูปขึ้นข้อมูลอะไร
แล้วโดยที่ไม่มีไม่มีข้อมูลอะไรน่าสงสัย

อ้าวงั้นแปลว่าธนาคารสองแห่งเจ้าของคลิปนี้เขา

แล้วเขาก็ยืนยันว่ามันไม่ได้ขึ้นอะไร

ทีนี้ดิฉันไม่ได้นับเป็นจำนวนธนาคารนะคะ

ลักษณะของการขอดูวีดีโอเนี่ย

ทีนี้ในในเจ็ดแห่งที่ไปเนี่ย

ที่เจอคนร้ายใส่หน้ากากเนี่ย

แล้วก็แล้วเขาก็บอกเขาก็ยืนยันว่าเออเนี่ยเวลา

แล้วก็สามารถให้ทำได้

แห่งที่โดนคนร้ายปิดหน้ากากไป

แล้วพูดถึงการเสียบบัตรตรวจไหมคะ?

บัตรใช้งานได้ก็ถือว่าโอเค

ก็จะประมาณว่าเขาไม่ค่อยสงสัย
เพราะว่าคนร้ายดูนิ่งดูคือพอไม่มีพิรุษ

เอางี้ในเก้านี้เนี่ย
แปดน่ะคือให้คำอธิบายสองชุดที่ไปในทางเดียวกัน

คือคนที่มากับเด็กคือมันไม่น่าสงสัย
แล้วบัตรน่ะเสียบก็ไม่ได้เห็นข้อมูลว่าบัตรนี้ยกเลิก อีกฝั่ง ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าใส่แมส
ที่ให้ดูคลิปก็คือว่าไม่ได้เปิดดู
แต่ที่เขาไม่ให้คุณดูคลิปเขาอ้างว่าเขาให้คนนั้นเปิดแล้ว
แล้วก็เสียบเหมือนการเสียบบัตรไม่ขึ้นอะไร
อันนี้เดี๋ยวมหาดไทยต้องชี้แจงหนักกว่านี้นะคะ
ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้ระบบท่านหรอกค่ะภายในนะคะ
แต่มีอยู่หนึ่งแห่งในเก้าหนึ่งแห่งนี้ยังไงคะ

เข้าไปทำงานการกระบวนการทำงานอาจจะช้าๆหน่อย
ก็ยังไม่ได้ทางธนาคารก็ยังไม่ได้ดูคลิป
ดูอะไรกันเลยทางผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยแทบไม่ได้ข้อมูลอะไรจากเขา

คือพอนิชาไปทั้งหมดเก้าแห่ง แล้วเนี่ยนะคะ
คุณได้กลับไปตรวจสอบกับตอนที่คุณไปทำบัตรใหม่ไหม
ว่าพี่ตกลงมันขึ้นทันทีไหม
ที่หนูมาทำบัตรใหม่แล้วไอ้บัตรเก่าเวลาเสีย

คุณได้กลับไปอีกทีไหมหลังจากคุยกับทุกธนาคาร

แต่ถามกับทางอำเภอ ที่ทำบัตร เออนั่นแหละนั่นแหละ ใช่
ก็สอบถามกับทางเขาเขาก็บอกว่า
ตัวชิปตัวนี้มันจะขึ้นในระบบราชการ

คือเข้าไปเพื่อถามว่าช่วยปิดบัตรใบเก่าหนูได้ไหมคะ
ให้มันใช้งานไม่ได้เพราะว่าหนูเดือดร้อนมาก

ซึ่งที่คุณไปพูดอย่างนี้คือคุณไปตรวจสอบกับแต่ละธนาคารแล้ว
เขาอ้างว่าบัตรคุณมันไม่ได้ขึ้นว่ามันถูกยกเลิกใช่ไหม
แต่ทีนี้ขอย้อนกลับไปวันก่อนหน้านั้นอีกทีหนึ่ง
คือตอนที่เราไปแจ้งเราไม่ได้ไปแจ้งความ
เพราะว่าอย่างที่นิชาบอกเมื่อวานนี้คือมันทำบัตรใหม่แล้วมันจะขึ้นให้เลย
ว่าของเก่ามันถูกยกเลิกแล้วอันใหม่ก็มีผล
คุณถามเขาย้ำตั้งแต่วันที่คุณไปทำบัตรวันแรกแล้วใช่ไหม

ก็คือเท่ากับว่ายกเลิกบัตรเก่า แล้วบัตรใหม่เท่านั้นที่ใช้ได้ ค่ะ
ดิฉันค่อนข้างจะงงนะและดิฉันเชื่อว่านิชาต้องงง
คือหนึ่งตกลงถ้าไปขอคำยืนยันจากอำเภอ

แล้วถ้ามันไม่เชื่อมธนาคารเอาไปเสียบได้ไงคะ

ดิฉันควรจะถามแบงค์ชาติหรือดิฉันควรจะถามมหาดไทย
อันนี้ไม่ทราบคุณผู้ชมช่วยกันทวงหน้าจอหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนะคือถ้ามันยังไม่เชื่อ
ธนาคารจะเอาไปเสียบแล้วมันจะขึ้นได้ยังไงคะ

ไม่ว่าจะขึ้นว่ายกเลิกหรือว่ามีผลก็ตาม
มันต้องไม่ขึ้นเลยแต่นี่ธนาคารชี้แจงเหมือนกันหมด
ว่าเสียบแล้วขึ้น ขึ้นว่าบัตรใหม่แหละ
ขออภัยขึ้นว่าบัตรเก่านะยังใช้ได้
อะฝากแบงค์ชาติกับมหาดไทย

เดี๋ยวพักสักครู่ยังไปไม่ถึงไหน

สพสนที่เขาไปแจ้งความ

ที่บอกว่านิชาเป็นคนร้าย

ตกลงที่ไปแจ้งเนี่ยมันมีความหมายอะไรไหม
แผ่นนี้ที่ได้ออกมาเนี่ยสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมที่มีประสบการณ์

ซึ่งหลายท่านน่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลกับเราผ่านทางหน้าจอผ่านไลน์ของไทยรัฐได้นะคะ

หรือว่าตั้งข้อสังเกตใดที่แบบ
จอมขวัญทำไมไม่รู้เรื่อง

ถ้าคำตอบของธนาคารเป็นแบบนั้น

แล้วขึ้นเรื่องรูปเดี๋ยวเราค่อยไปเถียงกันนะคะ

แต่ว่าเรื่องขึ้นว่าบัตรยังใช้งานได้อยู่
ถ้าคำอธิบายของพนักงานแต่ละธนาคารเป็นแบบนั้น
ในขณะที่รัฐมนตรีมหาดไทยพูดอีกแบบนึงเนี่ย
ดิฉันจะเชื่อใครว่าตกลงมันเชื่อม

ว่าบัตรนี้มันใช้ได้อยู่
อย่างนี้ใครก็ขโมยบัตรของใครไป

อันนี้ถ้าที่ฉันตั้งประเด็นไม่ถูกต้อง

ขอกลับมาที่สำนวนพี่สาวไฟ่บ้าง
ตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไฟมาก
คือคือคือมันจะเป็น เจออะไรมาบ้าง
เจออะไรมาบ้างคืออย่างที่แจ้งค่ะ

พรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ที่ที่ห้าเนอะ
หนูจะต้องไปให้ไปที่กองปราบตอนสิบโมงอะไรอย่างนี้
พี่ตั๊กสะดวกไหมหนูว่าพี่ตั๊กทำงานอะอะไรอย่างนี้

น้องก็จะสื่อสารมาหาเราตลอดว่า
พี่ตั๊กเนี่ยหนูต้องไปประกันตัวที่

แล้วหนูมีไหมอะไรอย่างนี้คือก็ถามกันเลยล่ะค่ะ
น้องก็บอกหนูยังไม่มีพี่หนูก็หากันอยู่อะไรอย่างนี้
คือต้องบอกว่าเราเป็นแค่มนุษย์ทำงานธรรมดา
เราไม่ได้เตรียมไม่ได้ทำผิดไม่ได้เตรียมใจกับ
ที่ต้องมามีเงินก้อนขนาดนี้เพื่อที่จะเอาไว้ประกันตัวเอง
เราจะมีเงินเก็บแค่ไว้แบบใช้ยามฉุกเฉินของเราจริงอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังมารับตัวหนูอ้าวแล้วยังไงอะ
คือก็ไปมอบตัวที่นู่นแล้วไปกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ไปด้วยหนูก็โอเคเออแม่ไปด้วย
มันกี่กิโล ถึง เท่าไหร่เอ้ยมันต้องนอนแน่เลยอ่า ระยะ ทาง
คิดว่าต้องนอนก็เสิร์ชหาว่าที่ที่จังหวัดตากมีที่พักที่ไหนบ้าง
เพื่อให้ประกันตัวเสร็จแล้วให้น้องกับคุณแม่พัก
ไม่ได้เตรียมใจว่าน้องจะเข้าคุกพูดตรง
คุณผู้ชมคะที่คุณตั๊กพูดเมื่อสักครู่นี้
คือจริงแล้วนิชาถูกออกหมายในพื้นที่จังหวัดตาก

เพราะว่า บัญชีเขาเนี่ยบัญชีชื่อเขาเนี่ยนะคะไปหลอกคนในนั้น
แล้วมีอยู่สองสพนะคะ
แต่ว่าที่หมายจับมาเนี่ยของสพบ้านตาก
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาออกที่นู่นคุณต้องไปที่นู่น
ตอนที่คุณมามอบตัวไม่ใช่มอบตัว
คือเดินทางเข้ามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กองปราบเนี่ย

ตอนไปที่กองปราบเอาอะไรในมือไปบ้าง

ในนี้มีหนึ่งก็คือเป็นหลักฐานในการยื่น
แจ้งความบันทึกประจำวันที่สอนอ
หลักสอง วังทองหลาง
เมืองนนท์แล้วก็บางใหญ่

ว่ารูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเท่าไหร่เรามีการขอ
เพราะว่าในบันทึกประจำวันมีการระบุชัดเจนว่า
ขอขอหมายขอดูกล้องวงจรปิด
เพราะตัวนี้มันก็มาจากที่ที่เราเราไปขอขอความร่วมมือจากสภตำรวจมา
เพราะฉะนั้นที่คุณได้มาจากสนสองแห่งแล้วก็สองสพเนี่ยนะคะ
ที่บอกเนี่ยหลักสองวังทองหลังเมืองนนท์บางใหญ่เนี่ย
คุณเอาไปที่กองปราบ

ในระหว่างที่รอตำรวจจากบ้านตากมาที่กองปราบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อเอาตัวคุณไป ซึ่งสี่สอนอบวกสพเนี่ยนะคะสี่อันเนี้ย

ก็กับทางกองปราบเขาก็รับฟังเรื่องของหนู
เพราะว่าตอนแรกเขาไปหาที่ทำงานใช่ไหมคะแล้วเขาก็คุยกับเจ้านาย
คือเจ้านายก็ช่วยพูด พอมีคนอื่นช่วยพูดเนี่ยเขาก็เขาก็รับฟัง ว่าหนูเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม
แล้วเขาก็รับเอกสารทั้งหมดไปแล้วเขาก็ รับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดำเนินดู
ดูเรื่องนี้ให้ดำเนินการให้อะไรประมาณนั้นอะเขาเชื่อเรา
แล้วทีนี้ทางกองปราบเขาก็คุยกับทางสพบ้านตากกับร้อยเวรคนนั้นบอกว่า
เออคนนี้ก็เดี๋ยวไปให้ขึ้นไปประกันตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าเขาช่วยพูดให้เนี่ยเรื่องของหนูไม่น่ามีอะไรหรอกนะ

ไปถึงสพบ้านตากยังไงบ้างสี่ใบนี้สี่ใบ
ที่หนูหนูไปถึงค่ะก็ไปถึงประมาณสี่ทุ่ม

แล้วก็หนูก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เล่าเหมือนที่เล่าในข่าวให้ฟังแล้วก็ส่งเอกสารให้เขาให้เขาดู

เขาก็อ่าโอเคแต่ยังไงเรื่องนี้เอาไว้สอบสวนพรุ่งนี้
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ไงคืนนี้ก็ต้องประกันตัวไม่ได้นะ
หนูก็ตกใจแล้วว่าตอนแรกหนูโทรมาถามว่าหนูประกันตัวได้เลยใช่ไหมที่โรงพัก
เท่าไหร่คะห้าหมื่นเตรียมเอกสารให้เลยนะ
มาถึงปุ๊บหนูเซ็นอะไรคุณแม่ยื่นปุ๊บออกเลยนะ
แต่พอมาถึงกลับบอกว่าประกันไม่ได้ต้องไปที่ชั้นศาล
หนูก็โอเคในเมื่อเป็นขั้นตอนก็โอเค
แต่เขาก็บอกว่าเออก็ต้องกักขังตัวไว้ก่อน
ก็เลยจะให้เข้าห้องฝากขังที่โรงพัก
เราก็ตกใจแล้วว่าอ้าวเอ้ยพี่แต่หนูหนูก็ยืนยันความบริสุทธิ์แล้วนะเออแบบ
พี่ไม่เชื่อเหรออะไรเงี้ยเขาก็แบบเอ้าแล้วใครจะมารับรองว่าน้องจะไม่หนี
อะไรอย่างนี้หนูแบบหนูไม่ได้ผิดนะหนูไม่หนีหรอก
ไม่งั้นหนูจะมาที่กองปราบเองทำไมอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ ก็ยืนยันว่าวันนั้นคุณต้องเข้าห้องขัง
ใช่ค่ะก็เป็นระเบียบ ทีเนี้ยที่เหลือเนี่ยพอเราพอเราเริ่มถูกคุมตัวเสร็จแล้วเนี่ย

อะไรที่มันเป็นปมของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการทวงถาม
ข้อแรกเลยค่ะ นิชาอยู่กับแม่ที่กองปราบ
แต่แม่นิชาต้องนั่งรถประจำทางนั่งรถทัวร์ค่ะ ตามไป อืม
คือเราไม่เคยไปจังหวัดตากเพราะว่าเราเป็นคนบ้านหนูอยู่อุบล
น้องอยู่เมืองนนท์ ใช่ไหมคะเราไม่ได้เคยไปจังหวัดตากเลย อ่า
แม่ต้องวิ่งไปสายใต้เพื่อไปหารถเพื่อที่จะตามไปที่จังหวัดตาก
น้องถึงสี่ สี่ห้าทุ่มที่หนูให้ในข่าวนะคะ
คุณแม่นั่งรถทัวร์ตามไปถึงตีสองตีสองตีสองค่ะ
แล้วส่วนตัวหนูอย่างที่หนูบอกหนูทำงานอยู่ที่เมืองกาล
ขับรถจากเมืองกาลไปถึงตีสามครึ่ง
แล้วในข่าวคุณพูดประเด็นเรื่องของสิ่งที่นิชามี
ทำไมมันไม่มีผลอะไรเลยในสำนวน
ใช่ทั้งที่เอกสารนิชาเอาใส่กระเป๋าแล้วก็อยู่กับตัวเขาตลอด
เพราะว่าตอนที่ตอนที่หนูเจอน้องตอนเช้านะคะ
ก็คือหนูก็เอาเอกสารพวกนี้ มาจากตัวน้อง
เพราะว่าน้องก็จะซีหลอกไว้หลายชุด ค่ะ
น้องก็ให้หนูมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะ ไปยื่นให้ศาล ไปยื่นให้ หรืออะไร
หลังจากที่ที่หนูเจอน้องกับน้องนิชาแล้ว
คือตอนนั้นน้องก็ต้องสอบปากคำหนูก็ฟังตอนที่ที่เขาสอบปากคำนะคะ
ก็จะมีท่อนหนึ่งที่เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์เรียกทนายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
คือมันจะเป็นสำนวนที่อยู่ท้ายประมาณว่ามันเป็นบทอยู่แล้ว
หนูก็โอเคแต่ทีนี้หนูว่าคุณคุณตำรวจคะหนูขอปรึกษาค่ะ
พอดีว่าหนูไม่เคยทำเรื่องแบบนี้หนูต้องเตรียมเอกสารอะไรไปที่ศาลบ้างคะ

ก็เตรียมบัตรสำเนาบัตรประชาชนแบบเอ้ยบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของน้องแล้วก็ของเรา
ก็โอเคตอมงั้นเอาเอกสารมาให้พี่เดี๋ยวพี่จะไปที่พี่ที่ศาลนะ

เราก็ไปที่ศาลค่ะเราก็ไปทำเรื่องว่าพี่คะพอดีว่าหนูเป็นเจ้าหน้าที่ที่ศาล
พี่คะพอดีว่าหนูจะมายื่นขอประกันตัวน้องสาวค่ะ
คดีอะไรคดีที่บ้านตากอะค่ะพอดีเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังสอบสวนอยู่หนู
เขาบอกว่าคุณตำรวจบอกให้หนูมาทำเรื่องประกันตัวน้องที่นี่

ก็เท่าที่รู้มันมีสองยอดนะคะยอดหนึ่งเป็นของเมืองตากล้านหนึ่ง
ยอดที่สองก็คือเป็นของเมืองตาก
ขออภัยค่ะบ้านบ้านตากสามแสน

หนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวให้คุณตำรวจมามามาชี้แจงแล้วกันค่ะ
เขาบอกว่าถ้าค่าเสียหายต้องก็คือค่าประกันตัวต้องหนึ่งในสาม

ก็คือเขาก็บอกอ้าวพี่ถ้าถ้าสามแสนถ้า
ใช่ค่ะเขาว่าเขาบอกหนูว่า
ห้าหมื่น อ่าโอเคอันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการสื่อสาร

ก็ยังคาใจอยู่ว่าทำไมสิ่งที่มันเป็นหลักฐานของอะตอม
ที่ก็ได้จากสนสองแห่งแล้วก็สพใกล้กันสองแห่งเนี่ย
ทำไมมันถึงไม่มีผลแล้วมันไม่อยู่ในสำนวน
ใช่มันไม่อยู่สัก ตัวอักษรเลยอะค่ะ ไม่ยื่นเลย ทำไมเขาถึง ไม่ยื่นเลยใช่ไหมคะ
แสดงว่ามันไม่มีการแก้ไขไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดที่เป็นข้อมูลไปถึงชั้นศาลเลย
ไม่ใช่มันเป็นเอกสารการฝากขังค่ะ เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราก็งูงูปลาปลาเรื่องกฎหมายนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราต่อสายสภาทนายความนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าอย่างอย่างอะตอมเลยนะคะอย่างนิชา

ว่าถ้าเขาไม่ทำผิดการเข้าห้องขังแค่วินาทีเดียว
ต้องมีคนรับผิดชอบนะคะ สักครู่ค่ะ สนับสนุนโดยหวาน
ทุกที่ที่มีพาเลส
เราคุยกับทนายโก้นะคะทนายสาวริยาชัยยังทันทวีนะคะ
กรรมการฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของสภาธนายความนะคะ

ทนายโก้เรามีเวลาน้อยดิฉันเข้าเป้าแบบนี้เลย
คำถามคือว่าจากกรณีของน้องเนี่ย
เขาตกเป็นเขาตกเขาถูกกล่าวหาว่าเขาไปโกงคนอื่นมา
แต่บัตรประชาชนเขาถูกเอาไปทำ
คำถามคือแล้วไอ้ที่เขาถูกเอาไปทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ไปแจ้งที่โรงพักถึงสี่แห่ง
แล้วก็เอาไปยืนยันว่าพี่
ไอ้คนที่เขามาแจ้งความเอาผิดหนูเนี่ยหนูเปล่า
คำถามคือสี่ใบเนี้ยที่เขาแบกไปเนี่ย
มันไม่มีผลต่อการทำให้เขาไม่ต้องเข้าคุกเลยเหรอคะ?
มีค่ะอันนี้คือถ้าพูดตรงอะนะคะ
ในส่วนตัวเราเองที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ถ้าในชั้นพนักงานสอบสวนนะถ้ายังไม่ถูกฟ้อง
ศาลเขาเรียกว่าผู้ต้องหาถ้าชั้นศาลเขาเรียกว่าจำเลย
ทีนี้ปรากฏว่าตอนนี้อยู่ที่ชั้นพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวทนายโก้เพิ่มให้นิดเดียวเพิ่มให้นิดเดียว
คือที่เขาโดนเนี่ยคือถูกออกหมายจับแล้วค่ะค่ะ
อ่าถูกออกเป็นหมายจับแล้ว ถูกออกหมายจับแต่ว่าพนักงานสอบสวน
ยังไม่ได้สอบสวนเขาถูกไหมคะ
ก็ยังไม่ได้สอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อเก่าหา
ถูกไหมคะ อ่าเขาเขาสอบสวนเขาแจ้งข้อเก่าหาคุณยัง
ตอนเช้าหลังออกออกจากคุกก็เอ้ยออกจากคุก ก็ได้สอบสวนเรือนจำ
ก็ให้ปากคำค่ะแต่เขาไม่ได้ยื่นให้สารไป
ว่าบัตรประชาชนเขาถูกขโมยเอาไปทำแบบนี้แต่ที
คำถามก็คือว่าเขาสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่ยื่นหลักฐานของเขา
ขึ้นไปให้ศาลอ่าจริงจริงเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคะ
หมายถึงมีคนมาแจ้งความมาร้องทุกข์

ถูกไหมคะปรากฏว่าในส่วนของน้องเขาเนี่ย
เขาก็ พยายาม นะ ว่าเขามีพยานหลัก ฐานในส่วนไหน
เราคุยกันนะคะที่พี่สาวเขาบอกว่าเขาถามตำรวจด้วยซ้ำค่ะ
เนี่ยหลักฐานที่น้องสาวหนูเอามาเนี่ย ทำไมท่านไม่ยื่นขึ้นไปคะ ค่ะ

เขามาทำหน้าที่ในการออกหมายฝากขังเพราะฉะนั้น คือเหมือนกับในในการฝากขัง อ่าค่ะ
ก็จะมีระบุหนึ่ง สอง สามว่ายื่นอะไรได้บ้าง เขาก็เคย ยื่นตามที่ตามหน้าที่เขา อ่า ค่ะ
คือ ค่ะ คืออย่างนี้เขาไม่ยื่นเพราะว่าเขาไม่ได้มาทำเรื่องนั้นเขามาทำอีกเรื่องหนึ่งคือยื่นเพื่อส่งสารฝากขัง

ทีนี้ปรากฏว่ามันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน
จริงปรากฏว่าถ้าเราช่วยกันดูแลสังคมเนี่ยถ้าพนักงานตำรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วทราบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้กระทำความผิด
คุณก็ควรจะต้องแนะนำว่าเขาจะต้องนำหลักฐานตรงนี้ไปที่สถานีตำรวจให้พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนหรือเปล่า
คนที่มาฟ้องเนี่ยนะคะที่มาทำเรื่องว่าประกันนะคะที่พูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ต้องบอกเขาว่าเขามีสิทธิ์นะคะที่จะไปให้การในชั้นสอบสวนกับพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน นะคะ
จริงแล้วเนี่ยเขาถึงต้องการมีทนายความในชั้นนี้ด้วยนะคะ
บางทีเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ใส่ใจอันนี้ขออนุญาตถ้าหากท่านใดที่ใส่ใจที่จะดูแลสังคมนะคะ
ท่านสามารถที่จะช่วยเขาได้แต่บางทีท่านอาจจะงานเยอะก็ไม่มีเวลาจะนำเรื่องพวกนี้นะคะ
ที่จะเข้าไปในรายละเอียดนะคะ
ไโก้คือจะให้ข้อมูลเพิ่มค่ะว่าคือเขาไปแบบด่วนมากแล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องถูกส่งแล้วก็เข้าห้องขังเนี่ยนะคะ
คือทนายความก็ใช้คำว่าไปหาเอาดาบหน้า
ทีนี้ สิ่งที่มันถูกตอบกลับมาจากตำรวจเนี่ยนะคะก็คือว่า
พูดง่ายคือเขาเอาตัวนิชาเนี่ยมาเพื่อส่งให้ขัง
มันไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องเอาหลักฐานของนิชาไปยื่นให้ศาล
จับเขานะ ไปรายงานตัว จริงๆดิฉันจะแนะนำปรากฏว่าปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากหนึ่ง
คุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ คุณต้องติดต่อหาทนายความทันที นะคะค่ะ ของสภาทนายเราก็มีทนายร่วมฟังการสอบสวนกรณี

ฐานที่นิชาหอบไปเนี่ยถ้าพนักงานสอบสวนเหมือนกับใส่ใจ
เนี่ยเขาอาจจะ ไม่ต้องโดนเข้าคุกห้องขังหรือว่าเรือนจำก็ได้ถูกไหมคะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องดูสถานการณ์ตอนนั้น
ว่าเขาสามารถที่จะนำพยานหลักฐานตรงนี้
เสนอต่อสารได้ทันทีเลยไหม

ใช่คือเขาไปถึงตอนกลางคืนตอน
แล้วเขาก็คุยกับตำรวจตั้งแต่แรก
แต่ว่าก็ต้องให้เข้าห้องขังตั้งแต่คืนนั้นเลย

แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่สาวเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่ยื่นเพราะว่าไม่ได้มาเพื่อหน้าที่นี้
จริงก็อยู่สถานีตำรวจก่อนที่จะมาสาร

ทำได้ค่ะก็ต้องทำที่สถานีตำรวจให้เลย

ก่อนนะคะ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
จริงจะให้คุณตั๊กเล่าแต่ที่ที่ฉันถามคุณตั๊กนั่นคือสิ่งที่อยากจะบอก
ว่าเราก็ทวงถามไปแล้วว่าสี่ใบนี้ที่น้องหอบมาเนี่ย
ทำไมถึงใช้ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมไปเขียนว่าจับกลุ่มตัวเขา ค่ะใช่
ทั้งที่เขาเดินทางมากองปราบเอง นี่คือสิ่งที่ครอบครัวสงสัยมาก ใช่
ขออภัยจริงหมดเวลา แต่ไทยรัฐทีวีตามข่าวให้ต่อไม่เป็นไรค่ะ
ยังไงขอบคุณนะคะขอแสดงความยินดีที่ออกมา
แต่ว่าเอาล่ะอย่างไรก็แล้วแต่มันมันสร้างฝันร้ายไปแล้ว
ลืมมันซะพยายามลืมมันซะความรู้สึกนั้น
แต่สิ่งที่ดำเนินต่อไปคือทวงถามความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ